ช่วงนี้คือเขาบอกแล้วอยู่แล้วแหละจากประกาศเนี่ยนะคะ

ทีนี้ถ้าสมมุติเกิดจำเป็นที่จะต้องเดินทางจริง
ต้องดูเป้าหมายปลายทางจังหวัดปลายทางของเรานะ
ว่าท้ายที่สุดที่จังหวัดนั้นเขามีมาตรการเข้มข้นขนาดไหน
แล้วถ้าเกิดเราเดินทางไปเราก็ต้องปฏิบัติตาม
คำสั่งจังหวัดต้นทางดูคำสั่งจังหวัดปลายทางด้วย
ถูกต้องค่ะทีนี้พื้นที่ที่มาจากจังหวัด
ที่เป็นจังหวัดสีแดงเข้มเนี่ยเวลาที่จะไปที่ไหนเนี่ย
แน่นอนค่ะว่ามันจะต้องปฏิบัติตามกฎของเขา
เราจะพาไปดูเหตุการณ์หนึ่งค่ะเป็นพ่อแม่ลูกที่บุรีรำ
พ่อแม่ลูกเนี่ยนะคะเพิ่งกลับมาจากพื้นที่สีแดง
ก็คือที่สมุทรปราการทีนี้พอมาถึงบุรีรำ
ก็ต้องปฏิบัติตามคำสั่งแต่ปรากฏว่าครอบครัวนี้
ไม่ยอมกักตัวในสถานที่ที่รัฐกำหนดให้
แล้วเขาบอกแบบนี้ไม่อยากไปปนกับคนอื่นเขา

ใช่ค่ะขอกักตัวอยู่ที่บ้านดีกว่า
เดี๋ยวไปดูวินาทีที่เขาแสดงเหตุผล
แล้วก็โตเถียงกันกับเจ้าหน้าที่ค่ะ
มาจากสมุทรปราการครับ สมุทรปราการนะที่ท่านฉีดวัคซีนครบยัง ไม่ได้ฉีดครับจะไปฉีดแล้วเขาไม่รับเรื่องครับ
สุดครับ ตัวยังไงนะ
จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ย ใครที่มา

นะครับ มันต้องเข้ากักตัวนะ
พื้นที่ที่รัฐกำหนด ขอยอมขอยอมกักตัวอยู่ที่บ้าน

ก็ไม่ได้ว่าครับเออ สี่คนข้างใน ครับผมก็คุยทางเดียวกันนั่นแหละครับผมก็คุยทีเดียวนั่นแหละมันสามสี่รอบแล้วครับก็ไม่ได้ว่าดอก คือถ้าท่านไม่ไปเนี่ย
ผมก็จะแจ้งความดำเนินคดีนะ ครับก็บอกผู้ใหญ่เราเนี่ยแหละครับเออ แล้ว ผม

ท่านก็ต้องเข้าไปกักตัวเหมือนเดิม

เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่เขาจะมีเจ้าหน้าที่เขามา
จะมาตรวจก็ตรวจให้ยอมตรวจ ถ้าเป็นค่อยเอาพวกหนูไปจ้า เขามาตรวจก่อนว่ามันเป็นบ่เป็น เอาไปเลย ท่านเข้าใจไหม

เอาคนเปลี่ยนก็บ่ไปไงคนบ่เป็นไปขี่เยี่ยวอยู่น้ำกันบ่ได้ดอก

ถ้าไม่ให้ผมอยู่บ้านนี่เดี๋ยวผมจะขึ้นรถกลับกรุงเทพผมไปกักตัวอยู่กรุงเทพเอาอย่างงี้ผมจะไปคืนนี่เดี๋ยวนี้เออเอางี้เลยดีกว่าพี่พวกพี่จะได้ไม่ต้องรับผิดชอบ นี่ค่ะ

ท่านต้องไปกักตัวตามสารที่ที่ทางจังหวัดจัดไว้ให้
พวกท่านจะกักตัวเองที่บ้านอย่างนี้ไม่ได้

นี่ทางประหลัดกลุ่มงานความมั่นคง
อย่างนายจักริดร่วมมูลแล้วก็มีผอโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโคกยาง
มีตำรวจสพนไซมีเจ้าหน้าที่อบตทรัพยามีผู้ใหญ่บ้านเนี่ย

มาคุยกับครอบครัวสี่พ่อแม่ลูกที่หมู่สามตำบลทรัพยานะคะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งชาวบ้านบอกมา
บอกว่าครอบครัวนี้มาจากพื้นที่สีแดงเข้มเลย

พอเดินทางกลับมาในภูมิลำเนาที่บุรีรำเนี่ย
ก็จะต้องมีการรายงานตัวกับผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็จะต้องกักตัวที่ศูนย์กักตัวตามที่รัฐกำหนดไว้

ครอบครัวนี้ไม่ยอมแล้วบอกว่า
อยากจะกักตัวที่บ้านตัวเองสะดวกมากกว่า
ไม่อยากไปอยู่รวมไม่อยากไปอยู่ปะปนกับคนอื่น
แล้วก็เกิดการโต้เถียงแบบนี้คือไม่ยอมท่าเดียว
สองสามีภรรยาให้เหตุผลนะ
บอกว่าไม่เอาเชื้อมาแพร่ระบาดให้ใคร
เพราะว่าจะได้ไม่ไปยุ่งกับใครจะกักตัวอยู่แต่ที่บ้าน
เจ้าหน้าที่ก็พยายามพยายามที่จะทำความเข้าใจค่ะ
แล้วก็บอกด้วยบอกว่าถ้าเกิดฝ่าฝืนเนี่ย

สุดท้ายครอบครัวนี้ก็เลยบอกว่า
งั้นเดี๋ยวจะกลับไปกักตัวที่กรุงเทพ

จะได้ไม่ต้องรับผิดชอบกับอะไรแบบนี้

แต่มันก็ต้องเดินทางกลับสมุทรประการ

ใช่ค่ะซึ่งตอนนี้เขาขอความร่วมมือ
คือห้ามเคลื่อนย้ายห้ามเดินทางโดยที่ไม่จำเป็น
แล้วล่าสุดวันนี้ทางผู้ใหญ่บ้านหมู่สามตำบลหนองไซ
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่บ้านของครอบครัว

จากการตรวจสอบเนี่ยบ้านปิดค่ะคุณผู้ชม

ถามญาติญาติก็บอกว่าครอบครัวนี้เขากลับไปแล้ว
ก็เลยถามว่าอ้าวกลับไปไหนล่ะบอกอ้าวก็กลับไปจากจังหวัดที่เขามานั่นแหละ

ส่วนกรณีที่เดินทางมาในพื้นที่บุรีรำ

แต่บอกจะกลับไปที่สมุทรปราการเหมือนเดิมเนี่ย

ต้องไปถามทางอำเภอต้องไปถามทางคณะกรรมการโรคติดต่อ
ว่าเอ๊ะอย่างกรณีแบบนี้
คือ จะยังไงต่อทำได้ไหม
แล้วต้องมีการดำเนินการอย่างไรนะคะ
นะครับ